ขโมยสบู่เรามาดูนี่ดีกว่าฮะชิงทองครับ
เมื่อวานช่วงเย็นเกิดเหตุชิงทองนะฮะที่ร้านทองกลางเมืองที่นครราชศรีมาเลยคุณ
เนี่ยเป็นโจรขากระเพกกระเพกแบบนี้ค่อยเดินเดินมา

หมวกกันน็อกเข้าไปในร้านทองเลยแล้วก็ไปจี้ชิงทอง
นี่ภาพวงจรปิดหลายมุมนะคุณนะแล้วก็เห็นภายในร้านทองนี่เดินเข้ามาแล้วนะ
และจะเห็นนะฮะภายในร้านทองแสงมณีริมถนนจอมพลเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะครับ
บันทึกภาพไว้ได้ชัดเจนเลยหลายกล้องหลายมุมนะฮะ
ผู้ชายคนนี้คุณบุกเข้ามาสวมหมวกกันน็อกอยู่แบบนี้
ใส่เสื้อคลุมไม่น่าไว้ใจนะฮะใช่ค่ะและหลังจากนั้นนะฮะ
เขาก็ควักอาวุธปืนออกมาข่มขู่พนักงานจนกระทั่งพนักงานเนี่ยก็นี่
ต้องหยิบทองให้เขาเหมือนเขาเตรียมการมานะคุณนะ
ถุงไม้ถุงมือมาอย่างดีเลยแล้วก็คอยชี้สั่งการว่าเอาอันนู้นถาดนู้นถาดนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาไปตรวจสอบนะครับ
พนักงานหญิงสองคนอยู่ในอาการตกใจฮะเล่าให้ฟังครับ
บอกว่าช่วงสี่โมงเย็นร้านจะปิดแล้ว
คนร้ายบุกเข้ามาสั่งให้หยิบทองคำน้ำหนักเส้นละหนึ่งบาทห้าเส้น
พอได้แล้วก็ค่อยวิ่งหลบหนีไปขี่รถจักรยานยนต์
มาฮาฟีโนสีแดงขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ซึ่งจอดอยู่ห่างจากร้านเล็กน้อยขี่รถหนีไปอย่างรวดเร็ว
เดินกระเพกอาจจะช้าแต่ตอนขี่รถหนีแล้วโอ้โหเร็วเลยนะฮะ
พนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังอีกนะครับ
เพราะว่าวันนี้ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่ร้านเหมือนกัน
บอกว่าตอนแรกนะเห็นชายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบเดินเข้ามาในร้าน

เชื่อว่าเป็นคนร้ายแน่นอนไม่ถอดหมวกอะไรเลย

สักพักหนึ่งชักอาวุธปืนขึ้นมาชี้หน้าเธอ

รีบหยิบทองมาใส่ในถุงนี้เร็ว
เธอก็กลัวฮะเธอก็ต้องรีบหยิบนะฮะ

โทรแจ้งตำรวจคนร้ายขู่แบบนี้ครับ
บอกว่าอย่าโทรแจ้งตำรวจนะเดี๋ยวยิงทิ้งจริงนะ
นี่พนักงานก็เลยต้องรีบหยิบทองเอาให้แบบนี้นะครับ

ได้เดินทางไปตรวจสอบที่ร้านทองอีกครั้งนะครับ
เพราะว่าจะไปดูความเสียหาย
และอีกอย่างจะมีมุมวงจรปิดมุมไหนอีกไหมนะฮะ
เราไปพบกับเจ้าของร้านทอง
ก็คือนางสุวรรณาวชิราภัยบูลย์นี่ พี่สุวรรณานะบอกว่าตอนนั้นนะเห็นคนร้ายรีบเดินไปหลังร้านล็อกประตูเลยตอนแรกนะแล้วก็กดสัญญาณแจ้งเตือนภัย

มันก็ตกใจรีบวิ่งหนีออกจากร้านไปนะครับ
โชคดีที่ไม่มีการทำร้ายพนักงานในร้าน
ซึ่งร้านของเธออยู่ที่นี่มากว่าห้าสิบปีแล้ว

วันนี้ก็ต้องลูดประตูลงนะคุณนะ

แล้วก็มีตำรวจมาควบคุมดูแลนะครับ

เพราะตำรวจสายตรวจตอนที่เมื่อวานที่ก่อเหตุนะ
ตำรวจสายตรวจเพิ่งจะออกไปจากร้าน
ได้สิบห้านาทีเท่านั้นเอง เพราะร้านกำลัง จะปิดแล้ว โอ้โ ฮ
และคนร้ายก็เข้ามาจี้ชิงทองทันทีนะครับ
ฟังเสียงคุณสุวรรณาเจ้าของร้านนะฮะ เงยหน้าขึ้นมาแล้วนั่งอยู่เงยหน้ามาก็เห็นปืนแล้วค่ะเห็นปืนแล้วก็หลบเข้าข้างในค่ะ พอเข้าไปปุ๊บก็กดกิ่ง กด กดสัญญาณเตือนนะฮะ หลังจากนี้ไปเราจะมีการป้องกันยังไงบ้างครับ อ๋อมีค่ะเราก็เดี๋ยวต้อง คิดดูว่าจะ
ทีนี้การติดตามตัวคนร้าย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมาพล

พรชัยนนวัชชัยทีมข่าวของเรา
ก็ติดต่อสอบถามจากผู้การจังหวัดเลยนะ

ตั้งแต่เดินเข้าร้านขากระเพกกระเพกแบบนี้
จนกระทั่งก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ทีนี้กำลังแกะรอยหาเบาะแสของคนร้าย

เพราะว่าคนร้ายมีรูปร่างผอมสูง
สูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตรถึง๑๘๐เซนติเมตร
มีการเตรียมการวางแผนมาอย่างดีฮะ
ใช้เวลาในการก่อเหตุเพียงแค่สามสิบวินาที
และล่าสุดนี้ตำรวจพอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะคุณนะ

แล้วก็คนร้ายน่าจะรู้เส้นทางการหลบหนีเป็นอย่างดี
คาดว่าจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ในเร็วนี้นะ

ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปทางไหน
ส่วนขาที่กระเพลกแกล้งเดินกระเพกมา
หรือว่าขากระเพกขาเป๋จริงนะฮะ